หรับนักแสดงสาวสายเลือดเกาหลีอย่างซอจี ยอนโอ้ โห อืมค่ะ
คนนี้เนี่ยมีดราม่าให้เราได้ติดตามแบบรายวันกันเลยทีเดียว

ซึ่งเจ้าตัวออกมาเปิดเผยถึงสภาพจิตใจตอนนี้ว่า
ปล่อยวางอยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
พร้อมกับชี้แจงกรณีที่เป็ดเชิญยิ้มถอดเธอออกจากรายการ
เพราะไม่พอใจกับกระแสข่าวที่จียอนไม่อยากเป็นตลกคาเฟ่
นักแสดงสาวบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า
และอยากจะเข้าไปพูดคุยกับเป็ดด้วยตัวเอง
ส่วนประเด็นที่ผู้จัดคนดังพจน์อานนท์นะคะ

แล้วคนจับโยงไปถึงสาวจียอนนั้น
บอกว่าไม่ขอเคลียร์ส่วนตัวใดทั้งสิ้นอีกแล้วจ้ะ
เรื่องคิวของทางสองรายการเนี่ย

เห็นว่าแบบอันนี้ก็แบบมีเรื่องแบบปัญหากันหรือเปล่า

เลขาของพี่เป็ดก็จะลงมาคุยกับจียอนเองนะคะ

อาจจะแบบเข้าใจผิดกับเรื่องข่าว
ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ก็เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊โดยตรงเลย
อยากเข้าไปคุยถ้าแบบมีโอกาส

ไม่อยากให้แบบพี่เป็ดเข้าใจผิดอะค่ะ

อร่อยจะตาย

ชมพู่ก่อนบ่ายออกมาออกมาบอกแบบนั้น

ซึ่งเธอเองก็ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยว่า
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่ยังมีความรู้สึกชาที่ตัว

ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
จะบินไปตรวจร่างกายที่บ้านเกิดของเธอด้วย
ค่ะคุณ
ตอนนี้เจียนห่วงสุขภาพของตัวเองมาก
ค่ะคือแบบคือรู้เลยว่าร่างกายของหนูแบบไม่ปกติ
ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะก็ทำงานเสร็จปุ๊บก็จะหนูก็จะบินไปเกาหลี
เพื่อที่จะแบบตรวจสุขภาพแบบให้จริงจัง
ยังแบบมีการแบบบวมขึ้นอีก
แล้วก็แบบมีอาการเรื่อยอยู่
ก็เลยเจียนก็แอบกลัวว่าแบบมีอะไรหรือเปล่า